รองที่เห็นข่าวนี้ก็กลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอย

ทีนี้มันมีเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงขึ้น
เชื่อไหมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอื่นจังหวัดอื่นเนี่ยนะ
บางแห่งเนี่ยพ่อแม่ไม่ไปส่งลูกที่โรงเรียนเลยวันนี้

กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ
นี่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
บ้านสามขาใต้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสามของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
นี่โรงเรียนเปิดไหมเนี่ยเปิดนะคุณผู้ชมแต่บรรยากาศเงียบเหงามาก
เด็กมาน้อยคือถ้าเกิดเป็นวันปกติเด็กก็จะมาประมาณสามสิบกว่าคน
เพราะว่าเด็กที่นี่เขามีกันสามสิบหกคน
แต่วันนี้หลังจากที่มีเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูนะ
ผู้ปกครองมาส่งเด็กสิบเอ็ดคนเท่านั้นเอง
ส่วนศูนย์เด็กเล็กอีกสองแห่งของที่มุกดาหารเนี่ยนะคะก็
เด็กก็มาน้อยมาน้อยกว่าครึ่งเหมือนกันนะคะ
คุยกับครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คุณครูไวยพจน์คำพิลาบอกว่า
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงขึ้นที่หนองบัวลำพู
ครูที่นี่ผู้ปกครองก็สะเทือนใจค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะเกิดขึ้น
เด็กที่มาน้อยลงเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงจะหวาดภาวะ
กลัวความไม่ปลอดภัยว่าจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของตัวเอง
วันนี้ก็เลยทำให้ไม่กล้าพาเด็กมาส่งที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ